คดีอุกชะกันที่คนร้ายเอารถมาประกบแล้วยิงรถของนายกอบตที่นครนายก
ล่าสุดคุณผู้ชมครับรองหัวหน้าพรรคการเมืองถูกตำรวจกองปราบปราม
ไปจับฐานจ้างวานฆ่าคดีนี้แหละฮะ
คดีนี้แหละเอาคุณผู้ชมดูตอนจับหน่อย
นายประสบโชคนิ่มเรือง รองหัวหน้าพรรคการเมืองชื่อดังคุณผู้ชม
เป็นอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์จังหวัดนครนายก
ถูกตำรวจกองปราบปรามนำหมายสารเข้าควบคุมตัวนะครับ
ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ตำรวจได้อ่านเนื้อหาตามหมายจับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาให้นายประสบโชครับทราบนะครับ
ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับแต่ขอให้การนะครับนะฮะยังไม่ขอให้การใดๆ
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่กองปราบปรามครับ
ล่าสุดนายประสบโชคนะฮะนายประสบโชคถูกคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้หนักใจอะไรเชื่อในกระบวนการของตำรวจนะครับ
แต่ขอสงวนคำตอบในบางคำถามของนักข่าวเอาไว้ก่อนนะ
ไม่ได้ทุกเรื่องนะครับแต่ในนี้ผมคิดว่าให้ให้เป็นให้
ให้เป็นของกระบวนการยุติธรรมดีกว่านะครับทางทางเจ้า
ผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมผมเชื่อในศักย

ได้โยงนะครับ ครับผม ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ เราใช่ไหมฮะ
ใครที่คลับคล้ายคลับคลาผมพูดให้ฟังนิดนึงแล้วกัน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์วันนั้นคุณผู้ชมฮะ
รถเก๋งขึ้นมาประกบรถตู้ของนายยานกรโทประยูนนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บสองคน
แต่คุณยานกรเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดสิบสี่กุมภาพันธ์ครับคุณผู้ชมฮะ
ต่อมาสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามคนหนึ่งในนั้นคือน้องชายของนายประสบโชค
ซึ่งต่อมาเข้ามอบตัวนะครับวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คนใกล้ชิดของนายประสบโชคนะครับมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เจ้าตัวก็ยังเป็นอดีตนายกอบตแพ้เลือกตั้งให้กับนายกคนที่ถูกยิง
แถลงข่าวชี้แจงว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในคดีนี้ในตอนนั้น
แล้วเรียกร้องให้คนร้ายจับตัวคนร้ายให้ได้
จนมีนาคมที่ผ่านมาครับเกิดเหตุลูกชายของผู้รอดชีวิต
ยิงถูกคนร้ายนะฮะที่ตามมาที่งานแต่งแล้วก็ถูกจับกุมได้
ตำรวจนำตัวไปเค้นสอบความเชื่อมโยงในคดีนี้กระทั่งกรกฎาคมนะครับ

หนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะครับซึ่งหนีคดีไปนะฮะ
ไปพบว่าผูกคอตายอยู่ในรีสอร์ทอย่างมีเงื่อนงำพอจะจำเรื่องได้หรือยังครับ
ไปดูปฏิกิริยาของนายกอบตบางสมบูรณ์ครับนะฮะผู้เสียหายยอมรับว่าโอ้โหดีใจที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาจ้างวานสำเร็จ
ส่วนตัวนะครับมองว่าเป็นไปตามหลักของพระพุทธศาสนาท่านว่ายังไงลองไปฟังฮะ
วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอนาคตทางการเมืองของเขาได้สูญเสียไปแล้ว
ถ้าเราจะอนุมานคุยแบบภาษาชาวบ้านก็คือเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะฉะนั้นเขากล้าที่จะบ้าดีเดือดทำได้ทุกอย่าง
คนเราไม่ถึงที่ตายยังไงก็ไม่ตายฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมใช้ความดีนำคุณธรรมนำธรรมาภิบาลนำผมไม่กลัว
ผมอยากจะอ้าง คำ ในพุทธศาสนานะฮะกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์ย่อม ย่อมเป็นไปตามกรรม
ตอนนี้ตำรวจยังสอบสวนนายประสบโชคอยู่นะครับแล้วก็เตรียมส่งฝากขังต่อสารตามขั้นตอน
คาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ คดีใหญ่ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ ฮะ